สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
มาเช็คดวงดีในช่วงเดือนเมษายนกันดีกว่าค่ะในวันนี้นะคะ
หมอไก่ได้ทำการจัดอันดับห้าราศีนะคะคนที่ดวงดีที่สุดในช่วงเดือนเมษายนมาฝากกันค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่ห้าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะบอกได้เลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้งานเยอะ
งานหนักอย่างมากมากเลยนะคะแต่ในทางกลับกันนะคะ
ถือว่าเป็นผลดีสำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบธุรกิจการค้าการขายค่ะ
เพราะว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะจะมีลูกค้านะคะ
เข้ามาใช้บริการมาซื้อสินค้าของคุณอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกว่าคุณจะสมหวังในเรื่องของการเงินอย่างเต็มที่ค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าถ้าใครที่ทำธุรกิจการค้า
ในช่วงเดือนนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาซื้อของนะคะมาใช้บริการงานของคุณอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนชาวราศีเมษที่ทำอาชีพอื่นโอ้โหบอกได้เลยนะคะว่า
ดวงการเงินดีไม่แพ้กันเลยค่ะราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สี่ในช่วงเดือนเมษายนนี้
นั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ
ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการค้าขายธุรกิจของคุณนะคะ
จะก้าวหน้าไกลเกินฝันค่ะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โห
บอกเลยนะคะว่าดวงการเงินดีค่ะจะมีเงินมีทองไหลมาเทมานะคะ
แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะคุณจะเจอรายจ่ายเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สามค่ะนั่นก็คือชาวราศีตุลนะคะ
สำหรับชาวราศีตุลค่ะช่วงที่ผ่านมาคุณก็สะบักสะบอมพอสมควรเลยนะคะ
แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนนะคะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตาของชาวราศีตุลเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าจะมีดาวบุญอย่างดาวพระรหัสบดีค่ะย้ายมาเล็งดวงชะตาของคุณนะคะ
ส่งผลทำให้ดวงของคุณรุ่งพุ่งปังทันทีค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอาชีพไหนค่ะก็มีโอกาสที่จะปังทั่วหน้าเลยนะคะ
ส่วนเรื่องการเงินค่ะแน่นอนว่าพองานดีเงินก็ย่อมดีตามไปด้วยนะคะ
ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ที่จะได้ลาบจากความอุตสาหะหมั่นเพียนส่วนในเรื่องของลาบลอยนะคะ
มีโอกาสเช่นเดียวกันค่ะแต่น้อยมากมากเลยค่ะอาจจะหวังไม่ค่อยได้นะคะ
ราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองนะคะนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะถือว่าดวงชะตาของคุณพลิกจากร้าย
กลายเป็นดีมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานปัจจุบันที่คุณทำอยู่ในตอนนี้
หรือว่าแผนงานที่คุณคิดว่าจะทำในอนาคตนะคะบอกเลยว่าดีทั้งสองอย่างค่ะ
ขอเพียงชาวราศีมังกรตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ค่ะรับรองว่างานออกมาดีเกินสองร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเตรียมตัวเอาไว้ได้เลยค่ะ
เพราะว่ากำลังจะมีข่าวดีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามานะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีมังกรหมั่นขยันทำบุญในช่วงนี้ค่ะ
เพราะว่าแต้มบุญจะช่วยหนุนนำทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบก้อนใหญ่ในวันข้างหน้านะคะ
ส่วนราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่หนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
เหตุเพราะว่าดาวพระราชสัปดีค่ะซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศรีมีนนะคะ
จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชคค่ะส่งผลทำให้ชาวราศีมีนนะคะ
โชคแบบพระราชาค่ะไม่ว่าจะเป็นโชคทางด้านการเงินหรือการงาน
ก็จะพุ่งเข้ามาเต็มที่ในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะหากชาวราศีมีนมีเรื่องที่อยากจะทำนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานหรือการเงินหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำตั้งแต่วันที่สิบเก้าเมษายนเป็นต้นไปนะคะ
เพราะว่าวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะคือวันที่ดาวพระราชสบดี
จะมีการโยกย้ายราศีค่ะในช่วงนั้นนะคะดวงชะตาของชาวราศีมีนจะดีแบบว่าเปล่งประกายอย่างมาก
ถ้าสมมติว่าคุณทำสิ่งใดในช่วงที่ดวงชะตาดีสิ่งนั้นก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ
และในช่วงวันหยุดยาวสงกรานนี้ค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งห้าราศี
หาโอกาสในการไปทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ
ส่วนในวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ